พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศพิธีไหว้ครูกันหน่อยนะคะ
ที่สำนักสงฆ์เขาดินเนินหย่อง
ในตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
ซึ่งในงานก็มีบรรดาลูกศิษย์และก็ประชาชนจำนวนมาก
มาร่วมพิธีไหว้ครูครอบครูหนุนดวงประจำปี สองพันห้าร้อย

เป็นลูกศิษย์สืบทอดจากพระครูมนูลธรรมวัฒน
หรือว่าหลวงพ่อสาครมนุนโยเจ้าอาวาสวัดหนอง
กลับอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
สำหรับงานไหว้ครูครอบครูหนุนดวงครั้งนี้
ถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่มีประชาชนมีศิษยานุสิตมาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ
ผู้ประกอบพิธีนอกจากพระอาจารย์สุพธแล้ว
ยังมีพระเกจิจากหลายสำนักเข้าร่วมด้วย
จริงแล้ววัตถุประสงค์ของพิธีไหว้ครูครั้งนี้
เพื่อเป็นการสืบต่อประเพณีไหว้ครูครอบครู
เพื่อประกาศคุณงามความดีถวายความกระตันยูแด่ครูบาอาจารย์นะคะ
โดยเฉพาะพระครูมนูลธรรมวัฒน์หรือว่าหลวงพ่อสาคร
ซึ่งท่านได้ละสังขารไปแล้ว
โดยตามปกติบรรยากาศของการครอบครู
ก็จะมีคนที่เข้ามาร่วมงานและมีอาการของขึ้น
ก็คืออาจจะมีการกรีดร้องมีการตีตามร่างกายต่าง

ซึ่งบางท่านเนี่ยหลังจากที่ถูกปะพรมน้ำมนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ

หลวงพ่อสาครถือว่าเป็นเกจิดังนะฮะ
มรณภาพ สิบแปด กันยายนปี ห้าหก แต่ว่าร่างไม่เน่าเปื่อย
แล้วก็ท่านศึกษาเวทมนต์คาถาคาถาอาคม
แล้วก็วิชาแพทย์แผนโบราณด้วยนะครับ